ตอนนี้ตำรวจก็มีการนำตัวนะครับ
ซึ่งเป็นมือฆ่าชิงทรัพย์อดีตพนักงานสนามบินนั้นไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่จุดเกิดเหตุครับที่บริเวณปากซอยสุคลทัศวรรค์ยี่สิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็ท่ามกลางการคุ้มกันของตำรวจอย่างหนาแน่น
ว่าประชาชนที่ทราบข่าวต้องการจะไปรุมประชาธรรมผู้ต้องหา

บรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
รายงานมาจากปากซอยสุคลทัศวรรค์ ยี่สิบเจ็ด เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยืนยันว่า
คดีนี้จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และคดีนี้ก็มีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตนะคะ
จากนั้นก็มีการนำเอาตัวผู้ต้องหานั้นมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

จุดที่สองก็มีประชาชนให้ความสนใจจำนวนมากเดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่สองของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนนะคะ
ก็คือบริเวณซอยสุคลทัศวรรค์ซอยเก้าค่ะจากจุดนี้เข้าไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะก็เป็น
แต่ว่ามีสามจุดค่ะที่ได้ทรัพย์สินของทางผู้ต้องหาไปนะคะ
จะเห็นว่าตอนนี้ยังคงเหลือบรรยากาศแล้วก็ร่องรอยของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งต้องบอกว่าจุดที่สองนี้ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
แต่ก็ไม่ได้มีการเกิดเหตุวุ่นวายใดใดเกิดขึ้นนะคะซึ่งจุดนี้รวมไปถึงจุดแรกที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
มีทั้งตำรวจและทหารกว่าหนึ่งร้อยนายที่มาดูแลความเรียบร้อยนะคะแต่ถึงกระนั้นค่ะ
ในจุดแรกนั้นก็ยังคงเกิดความวุ่นวายนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพจุดแรกนะคะ
ที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพสำหรับการคุมตัวนายกิติกรวิกาหะนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าปาดคอนายพระสินเหลืองแจ่มบัณฑิตหนุ่มมหาวิทยาลัยชื่อดัง

ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศของจุดแรกแต่เป็นจุดที่สองที่ผู้ต้องหาลงมือก่อเหตุนะคะ
จุดแรกที่อ่าผู้ต้องหาลงมือก่อเหตุนั้นนะคะก็จะเป็นอ่า
บริเวณถนนเรียบด่วนรามอินทรานะคะแต่ว่าบริเวณนั้นไม่ได้ทรัพย์สินของผู้ต้องหานะคะ
แล้วก็จุดที่มีการนำมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพอยู่ในขณะนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นจุดที่สองนะคะ
ซึ่งอยู่บริเวณซอยสุคลทะสวัสดิ์ยี่สิบเจ็ดนะคะนายกิติกรวิกาหากับพวกอีกหนึ่งคนที่อยู่ระหว่างการหลบหนีนะคะ
ก็ได้มีการก่อเหตุค่ะชิงทรัพย์นายวสินเหลืองแจ่มบัณฑิตหนุ่มมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านสุขุมวิทเสียชีวิตบริเวณปากซอยสุคนธสวัสดิ์ยี่สิบเจ็ดแห่งนี้นี่เอง
เหตุเกิดเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาต้องบอกว่าบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความวุ่นวาย
แม้ว่าตำรวจนครบานตำรวจนครบานโคครามรวมไปถึงทหารจะมีการวางกำลังกว่าหนึ่งร้อยนายในการดูแลความเรียบร้อยกันพื้นที่ออกมา
แต่ก็ยังมีกลุ่มประชาชนนะคะที่มีอารมณ์ร่วมกับคดีนี้
รวมไปถึงเพื่อนฝูงของผู้เสียชีวิตค่ะก็มารวมตัวกันนะคะ
แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปประทุษร้ายทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาแต่การดูแลความเรียบร้อยของตำรวจต้องชื่นชมว่า
มีการเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะเมื่อมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดนี้เรียบร้อย
ก็คุมตัวทางด้านของนายกิติกรนะคะขึ้นรถของตำรวจนะคะ
มุ่งหน้าออกมายังจุดที่๒ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหาได้ก่อเหตุทันทีนะคะ
ในคำรับสารภาพของนายกิติกรนั้นบอกว่าตัวเองเนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายพลชัย
ขึ้นรถมาตระเวนออกมาเพื่อที่จะเกาะเหตุชิงทรัพย์นะคะผู้ต้อง
บอกว่าไม่รู้มาก่อนไม่ไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยจะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ประชาชนเองนั้นให้ความสนใจจำนวนมาก
กล้องวงจรปิดชัดเจนมากนะคะว่านายกิติกรกับพวกเนี่ย
หลบหนีใช้เส้นทางถนนประดิษฐ์มนุธรรม
ประกอบกับมีการติด มีการถูกดำเนินคดีมาแล้ว
รวมแปดคดีตั้งแต่อายุสิบสามปีมีร่องรอยมีลายนิ้วมือมีดีเอนเออยู่แล้วนะคะ
ก็เลยทำให้ตำรวจสามารถที่จะจับกลุ่มตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
จะนำตัวนายกิติกรไปทำแผนทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะคะ
ร่วมกับที่ร่วมกับนายพลชัยในวันเกิดเหตุตระเวนชิงทรัพย์
บริเวณถนนเรียบด่วนลามอินทาแต่ว่าจุดแรกเนี่ยไม่ได้ทรัพย์สิน
ก่อนที่จะมาก่อเหตุกับนายวะสินบริเวณซอยสุคลทัศวรรค์ยี่สิบเจ็ด
แล้วก็ยังก่อเหตุอีกบริเวณโรงพยาบาลสินแพทย์และพื้นที่สอนอโชคชัย
เพื่อทำแผนให้สมบูรณ์มากที่สุดนะคะ
ยืนยันด้วยว่ามีหลักฐานชัดเจนและนายกิติกรเนี่ยให้การรับสารภาพแต่ตอนนี้อยู่ระหว่าง
ก็เลยบอกว่าประชาชนเองก็ไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องนี้จะมีการดำเนินคดีถึงที่สุดอย่างแน่นอน
แล้วก็ขอให้นายพลชัยเข้ามอบตัวตำรวจจะดำเนินการอย่างเด็ดขาด
พร้อมกับแสดงความเสียใจไปยังผู้ที่เสียชีวิตด้วยค่ะ
ตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ก็อยู่ระหว่างคุมตัวนายกิติกร
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ยังจุดต่อไปก็คือบริเวณโรงพยาบาลสินแพทย์นะคะ

จุดนั้นเองก็มีประชาชน
รวมไปถึงเพื่อนของผู้เสียหายเพื่อนของผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
ที่ไปรอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพครั้งนี้ด้วยค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากซอยสุคลทัศวรรค์เก้าค่ะ